เปิดแล้วจ้าเปิดการแสดงเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่ แปด ปีม้วนบ่มีที่สิ้นสุดค่ะ จ้า
ไหนพูดถึงเลขแปดแล้วก็บอกเลยว่าหมอลำใจเกินร้อยเนี่ย
ถึง แปด ปีแล้วนะคะ เหมือนผูกพันนะคุณผู้ชมค่ะ อยู่กันมา แปด ปีแล้ว
แล้วอีกอย่างก็เชื่อว่าเลขแปดเนี้ยจะเป็นเลขที่นำโชค
แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นนะคะก็คือเปิดฤดูกาลในวันที่ แปด ตุลาคม สองห้า
และก้าวเป็นผู้บริหารในวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้บริหารวงหมอลำ
อายุน้อยที่สุดเลยในตอนนั้นแต่ทุกอย่างก็ลงตัวนะคะ
แล้วก็ผ่านมันมาได้ค่ะอย่างภาคภูมิใจด้วย
คนจะรู้ว่าผมเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มต้นจากติดลบจริงๆ
แล้วมาชีวิตเปลี่ยนตอนอยู่ระเบียบวาธศิลป
เชื่อผมเชื่อมากเลย
ปกติคือวงเปิดวงเปิดฤดูการปีแรกวันที่แปดตุลาคม
ในตอนนั้นก็ผมอายุเพิ่งยี่สิบแปดปีด้วย
ปกติผู้บริหารหมอลำเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องสี่สิบ
คือวงเรามันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างมากมาย
แต่มันก็มาตามสเต็ปตามขั้นบันไดของมัน

แล้วมาช่วงพีคสุดนี้ก็คือน่าจะเป็นช่วงโควิด

มันก็ทำให้แบบวงโตเร็วโตเปลี่ยนไปเยอะ
แปดปีเราบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเราจะเห็นพัฒนาการของวงหมอลำ

ย้ำนิดนึงละกันเลขแปดเนี่ยเลขมงคลจริง
เนี่ยเขาเปิดวงนะวันที่แปดตุลาคม
แล้วก็เป็นผู้บริหารนะคะในวัยที่ ยี่สิบแปด ปี
รู้สึกว่าน้อยที่สุดเลยนะในวงการหมอลำตอนนั้นน่ะ

จะทำได้หรือเปล่าเจ้ายังน้อยอยู่ ยี่สิบแปด ปี
คนที่ทำหมอลำเขาอายุเยอะทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่ว่า แปด ปีแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จจริง ๆ ค่ะ
เก่งมากนะอายุยี่สิบแปดแล้วดูแลคนร่วมวงร่วมคณะเป็นร้อยชีวิตนะ
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยนะแล้วก็ฝากความห่วงใยไปด้วยนะคะ
บางพื้นที่เนี่ยเขาเล่นดนตรีกันแล้วก็ฝนตกลงมา
แต่ว่าที่น่าชื่นชมสุดคืออะไรรู้ไหม
คนดูไม่เคยหนีไปไหนอยู่หน้าห้างตลอดเลยนะคะ
ถ้าหมอลำยังไม่กลับคนดูก็ยังอยู่ต่อ